เห็นของกินแต่เช้าแบบนี้แล้วหิวเหมือนเจ้าเหลือมสองตัวนี้
ปกติเวลาเห็นงูหิวเนี่ยมันจะมาตัวเดียวใช่ไหมเข้าบงเข้าบ้านเข้าเล้าเข้าอะไร
คราวนี้มาแพ็คคู่คุณผู้ชมเลื้อยมาจะกินเป็ดแต่ไปติดอวนของชาวบ้านที่กระบี่ค่ะ
เดือดร้อนกู้ภัยต้องมาช่วยเจ้าเหลือมหิวโซทั้งสองตัวเลยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาค่ะ
ปฏิบัติการที่คูน้ำในสวนปามของนายเกรียงไกรเพชรแขกในตำบลกระบี่น้อย
ที่มันติดอวนไปไหนไม่ได้หน่อยดูสิ

คือมันเลื้อยเข้าไปติดตรงอวนพอดีมันก็เลยไปไหนต่อไม่ได้ก็กลัวมันจะตายเอาอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้มีดพกตัดอวนแล้วก็ปล่อยงูเหลือมทั้งสองตัว ยาวประมาณสามเมตรน่ะแล้วก็แสดงท่าทีดุร้ายตลอดเวลา
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนงูเหลือมกับงูหลามเนี่ยงูหลามใจดีกว่างูเหลือมคืองูเหลือมมันดุกว่า
แต่ว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษทั้งคู่นะคะ ก็เนี่ยช่วยออกมาได้แล้วก็สามารถเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยในป่าเจ้าของบ้านเขาบอกเขาเลี้ยงเป็ดไปตั้งสิบห้าตัวงูเอ่ยตัวเงินตัวทองเอ่ย
เช้าเมื่อวานนี้อยู่เป็ดแตกตื่นมีอาการตื่นกลัวร้องโวยวายตลอดเวลา
เขาก็เลยต้องออกมาดูมันต้องมีอะไรแน่แน่โอ้โหเดินมาดู
นี่เลยจ้าสองสีพี่น้องก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะ
แต่มันมาแพ็คคู่งูเหลือมสองตัวนี้
พร้อมใจกันเลื้อยมาจะกินเป็ดเขา
แต่ว่ามันติดอวนเขา ติดอวนซะก่อน
ก็ยังดีนะก็มาแจ้งกู้ภัยไปช่วยมันออกมานะฮะ